เพราะว่าตอนนี้อย่างผู้นำของชาติต่างก็ไปที่อิสราเอล
อย่างวันนี้ผู้นำสหรัฐไปถึงใช่ไหมคะ

ซึ่งผู้นำเยอรมันตอนที่ไปเยือนอิสราเอลเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์ที่มีการโจมตี

แล้วก็ต้องรีบอบพยพออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
เป็นการอบพยพออกจากเครื่องบินค่ะ
นี่คือการอบพยพออกจากเครื่องบินนะคะ
แล้วหนึ่งในผู้อบพยพนั่นก็คือผู้นำของเยอรมนีนะคะ
นายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลส์นะคะของเยอรมนี

แล้วก็เจ้าหน้าที่ออกจากสนามบินเบนกูเรียน

เพราะว่ามีการโจมตีด้วยจรวดค่ะ

ซึ่งเราจะเห็นว่ามีผู้ช่วยด้วย
มีนักข่าวด้วยที่เดินทางมากับ

แล้วก็นอนราบบนรันเวย์แบบนี้ค่ะ
ตัวนายกของเยอรมนีเองเนี่ย
ถูกอพยพไปในสถานที่หลบภัย ครับ
รองบรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์เวลส์นะคะ

ได้เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมันมีระเบิด
แล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เรียกว่าไอออนโดมเนี่ย
ก็สกัดขีปนาวุธสองลูกได้
และผู้ที่เดินทางร่วมกับเขาเนี่ย
ก็สามารถเครื่องเครื่องบินได้ในเวลาต่อมา
หลังจากที่มีการตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อย
ก็ขึ้นเครื่องบินแล้วก็เดินทางต่อนะคะ
แต่ว่านาทีนี้ก็ไม่มีใครที่อยากจะเจอนะคะ
ผู้นำเยอรมนีได้เดินทางเยือนอิสราเอลเมื่อวันอังคาร
เพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับอิสราเอลนะคะ
หลังการโจมตีของกลุ่มฮามาส
แล้วก็เป็นการลดความตึงเครียดในภูมิภาคด้วย
ไปช่วยกันหาทางเพิ่มความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
กับพลเรือนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซ่า
และยังเน้นย้ำนะคะว่าความมั่นคงของอิสราเอลนั้นเป็นส่วนสำคัญของนโยบาย

และอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองจากกลุ่มฮามาส
แต่ว่ากองทัพอิสราเอลต้องเคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
เมื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสค่ะ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่บริเวณฉนวนกาซ่านะครับ
ก็ยังคงดำเนินต่อไปในส่วนของไทยเอง
นายกรัฐมนตรีนั้นมีการเปิดเผยนะครับ
แสดงความเห็นใจประเทศไทยครับ
หลังจากมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ล่าสุดนั้นตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ

ตอนนี้ล่าสุดมีเพิ่มมาอีกหนึ่งศพเป็นสามสิบศพแล้วนะครับ

โดยทางอธิบดีกรมสารณิเทศโฆษกระทรวงการต่างประเทศครับ

รายงานสถานการณ์การช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลครับ
ในส่วนผู้เสียชีวิต ชาวไทยนะครับ
มีเพิ่มอีกหนึ่งศพครับ
ทำให้ขณะนี้ผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบศพนะครับ
ผู้บาดเจ็บและตัวประกัน

บาดเจ็บสิบหกแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ที่สิบเจ็ดคน

จำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบหก คนครับ
เดินทางมาเองอีกจำนวนหนึ่ง
นอกจากนี้มีแผนลำเลียงแรงงานไทยนะครับ

ยกตัวอย่างเช่นที่นครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์

หลายสายการบินและเครื่องบินของกองทัพอากาศ
บินไปรับคนไทยกลับประเทศนะครับ

ว่าทุกฝ่ายนั้นยังพยายามหารือในทุกระดับ
เพื่อเรียกร้องให้ตัวประกันของเรามีความปลอดภัย
และปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์โดยเร็วครับ
ตอนนี้แผนก็คือเรากำลังจะ ลำเลียงไปพักรอที่ประเทศที่สามซึ่งจุดที่เราได้กำหนดแล้วนะคะคือที่ดูไบค่ะจะไปที่ดูไบนะคะเที่ยวบินจากเทลอาวีฟมาดูไบเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเศษสาเหตุที่เราใช้ดูไบเพราะว่าเราต้องการที่จะเดี๋ยวเราจะจ้างเหมาเครื่องบิน

สามารถรับคนได้จำนวนมากเนี่ยนะคะ

ก็มีเครื่องของการบินไทยมี
อันนี้เป็นช่วงที่รับช่วงต่อมา
ที่จะมาที่เมืองไทยนะคะ
สัญญาณบวกที่ว่าก็คือเราก็ได้ได้ยินมานะคะว่าตัวประกันของไทยเนี่ยน่าจะยังปลอดภัยอยู่
ซึ่งอันนี้มันก็มันก็นะก็เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
นอกจากนี้นะครับนายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เปิดเผยสถานการณ์ในอิสราเอลครับตอนนี้ท่านนายกก็ปฏิบัติภารกิจนะฮะที่กรุงปักกิ่งนะครับ
สาธารณรัฐประชาชนจีนโดยบอกว่าเมื่อวานนี้ครับมีการพบกับ
และผู้นำหลายประเทศครับระหว่างงานเลี้ยงรับรองที่ทางผู้นำจีน
ประธานบดีสีจิ้นผิงนั้นเป็นเจ้าภาพ
ทุกคนแสดงความห่วงใยกับสถานการณ์ที่อิสราเอลครับ
ทุกคนมั่นใจว่าสถานการณ์นั้นจะไปในทิศทางที่
เอาจริงๆตอนนี้ถ้าประเมินเนี่ยนะครับติดตามกันมาสิบกว่าวันเนี่ยมันเลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับ
ว่าไทยเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งนะครับ
แต่กลับเป็นประเทศที่มีคนสูญเสียมากที่สุดเป็นอันดับ

ได้แสดงความเห็นใจกับประเทศไทยครับ
ผมก็ได้บอกกับท่านท่านเลขาธิการยูเอ็น

แต่เรามีการสูญเสียเยอะที่สอง

ผมผมก็อยากให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย
ต้องตัดสินใจนะว่าจะกลับหรือไม่กลับ

แต่หน้าที่รัฐบาลถ้าเกิดท่านแสดงเจตจำนงว่าจะกลับ
เป็นหน้าที่เรา ที่ต้องทำอย่างเต็มความสามารถ